อยากทำบัตรประชาชนไหมอะ มีทำบัตรออนไลน์ได้นะ
เหรอของพี่นี่กำลังจะหมดหมดหมดเดือนหน้า
ของพี่เบิร์ตกับดอมอาจจะดูธรรมดาไป
แต่ว่าใครที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนราชอยู่
แล้วอยากได้บัตรทำได้
ทำได้จริงนี่ดูสิ
เอารูปใครมายืนยันรู้ไหมคุณผู้ชม

สุทธิพงษ์จุนเจริญ นี่แหละค่ะแต่อย่าเชื่อนะ ใช่
ถือบัตรประจำตัวผู้ที่ไม่ได้มีสถานะทางทะเบียน
อยู่ที่แม่โป่งดอยสะเก็ดที่เชียงใหม่ก็เอาหลักฐานเอาแชทไลน์
บอกว่าดูสิเนี่ยเขาเขียนไว้ตรงหัวชื่อชื่อไลน์ว่าลงทะเบียนทำบัตร
แล้วภาพเนี่ยภาพเป็นพี่เก่งเนี่ย
สุธิพงศ์จุนเจริญประหลัดกระทรวงมหาดไทย
เป็นรูปโปรไฟล์แบบนี้ แล้วเอาหลักฐานมาด้วยนะโอนตัง ไปแล้ว เออ ฮะ
มีหนังสือแบบรับรองทะเบียนรัศดรปลอม
เอามาร้องกับประหลัดจอมแฉที่เรารู้จักกันนะคะ
นายบุญยฤทธินิปปวนิชจำได้ใช่ไหม
ปลัดอำเภอแม่ริมที่เคยมีข่าวมีคราวอยู่
แต่ว่าทุกวันนี้ท่านเป็นตำแหน่งหัวหน้าศูนย์
บริหารการทะเบียนภาคห้าสาขาจังหวัดเชียงใหม่หนึ่ง

ทีนี้คุณผู้ชมขั้นตอนวิธีการแก๊งมิจฉาชีพ
เขาทำยังไงหลอกล่ออีท่าไหนแล้วจ่ายไปเท่าไหร่
การขั้นตอนในการที่ไปหลอกเหยื่อ
เขาทำยังไงนะคะกับการให้ทำบัตรประชาชนออนไลน์
แล้วก็เอาชื่อของเอารูปของประหลัดกระทรวงมหาดไทย

คือพอมีการโฆษณารับทำบัตรประชาชนออนไลน์ใช่ไหม
พอติดต่อสอบถามไปปั๊บพวกแก๊งนี้มันบอกว่า
เฮ้ยซิกแซกได้ซิกแซกได้
ถ้าเกิดว่าคนนั้นไม่มีสถานะทางทะเบียน

แล้วก็มีการโอนค่าลงทะเบียนทำบัตรประชาชน

มีค่าดำเนินการทำบัตรประชาชนสองหมื่นโอ้โห

ใช่ไงส่งรูปบัตรประชาชนที่อ้างว่าเป็นบัตรประชาชนตัวจริง
มาให้เหยื่อดูด้วยบอกนี่นี่เดี๋ยวทำออกมาแล้วได้แบบนี้เลย

ทีนี้ฝั่งผู้เสียหายเองเขาก็สงสัยไง

อ้าวมันไม่มีสถานะทางทะเบียนไง
เอาเอกสารทั้งหมดเนี่ยหอบมาร้องกับนายบุญยฤทธิ์นะคะ
เบื้องต้นเนี่ยมีเหยื่อถูกหลอก ยี่สิบสาม รายแล้วนะ

คูณแล้วเป็นเงินห้าแสนกว่าบาท
ซึ่งทางด้านนายบุญยฤทธิ์เนี่ยนะคะ
หัวหน้าศูนย์บริหารการทะเบียนภาคห้าสาขาจังหวัดเชียงใหม่
หนึ่งเนี่ยก็บอกว่า สาขาจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ย
เอกสารทั้งหมดมันปลอมเลขทะเบียนบ้านปลอมตราประทับปลอม
หลังจากนี้เดี๋ยวจะพาผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดี
กับกลุ่มมิจฉาชีพแหมมาหลอกเหยื่อแบบนี้
แล้วดันเอารูปของประหลัดกระทรวงมหาดไทยมาอีกเนี่ยนะคะ